นี่ช่วงนี้เวลาเจอใครก็ยังถามอยู่นะ
แบบยังโอเคอยู่ใช่ไหมยังโอเคอยู่ใช่ไหม

กลัวเรื่องโควิดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเหมือนจะกลับมาอีกแล้วนะ

แต่เรื่องของการเป็นเนี่ยเราจะเห็นว่า

แต่ว่าอาการมันอาจจะไม่รุนแรง

เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นนะคะ
ทำงานอยู่ที่บ้านติดโควิดนั่นแหละ
แต่ปรากฏว่าเสียชีวิตค่ะ
โอ้โหแล้วครอบครัวตกใจมากนะ
ว่าอ้าวยังคุยกันอยู่เลย

ลูกชายยังบอกอยู่เลยว่าไม่ได้มีอาการอะไรมากแต่หลังจากนั้นพอขาดการติดต่อติดต่อไม่ได้ครอบ
ไม่สบายใจเดินทางมาดูที่คอนโดพบว่าเสียชีวิตแล้ว
นะคะ โอ้โหนี่ไม่เห็นข่าวประเภทนี้มาสักพักแล้วนะ
ที่ว่าติดโควิดแล้วเสียชีวิตคาที่พัก
ใช่ค่ะแล้วคนที่เสียชีวิต
อายุไม่ได้เยอะเลยนะสามสิบแปดปีค่ะ

บริษัทแห่งหนึ่งในกรุงเทพติดโควิด สิบเก้า จากบริษัท
คือตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นแหละติดโควิด
แล้วก็มีพนักงานที่ออฟฟิศติดประมาณประมาณ ห้าถึงแปด คน
ทีนี้ตัวคุณจักรินเองก็อยู่ที่คอนโด
แล้วคอนโดอยู่ตรงนี้ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
ไม่ได้ ครอบครัวเพื่อนร่วมงานก็ไม่สบายใจสิ พอมาดูที่คอนโดปรากฏว่าเสียชีวิต แล้วตอนไปถึงนะ ไปเจออยู่ในห้องน้ำอะ ภาพแบบนี้ ไม่เห็นนานแล้วนะ เออ ใช่ค่ะ แล้วเนี่ย ในห้องน้ำเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาร่างลงมาจากคอนโดค่ะ
ช่วงสายเมื่อวานนี้ทางครอบครัวก็รับศพมา
ประกอบพิธีชาปนกิจแล้วนะคะที่วัดบึงทองหลาง
ได้คุยกับคุณแม่ได้คุยกับน้องชายของผู้ตาย
บอกว่าก่อนหน้านี้นะเพิ่งคุยกับนายสักกริน
แล้วลูกชายบอกกับคุณแม่ว่าแม่ผมติดโควิด
แต่ว่าแม่ไม่ต้องห่วงนะอาการไม่ได้มีอะไรมาก
คือลูกชายรู้ว่าติดโควิดเนี่ยอันนี้คือไลน์ที่ส่งให้ทางครอบครัวดูเนี่ยนะคะ
รู้ว่าติดโควิดคือบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยลูกชายก็ซื้อยาพารา
ซื้อฟ้าทลายโจรมากินไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ
แล้วพอวันที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยลูกชายโทรมาบอกกับแม่
โทรมาบอกกับแม่ว่าเนี่ยอาการก็ไม่ได้มีอะไร
แค่แบบมีอาการแบบร้อนที่คอแค่นั้นเอง
แล้วตอนนั้นแม่บอกว่าหลังจากนั้นก็ติดต่อกับลูกไม่ได้
พอติดต่อไม่ได้ก็เลยอุ๊ยทำไมอะ
เพราะอะไรแม่อยู่ยะลานะ ทีนี้แม่ก็แบบไม่สบายใจแล้วค่ะ อืม
พยายามแบบเออต้องมาหาลูกแล้วแหละว่าลูกเป็นอะไร
พอวันที่ยี่สิบสามมาหาถึงที่คอนโดแล้วเปิดประตูไม่ได้ไง งัดอะดิ
พองัดเข้าไปดูอ้าวลูกลูกนอนเสียชีวิตอยู่นะคะ
แล้วร่างกายลูกก็บวมคล้ำแล้ว
น่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ช่วงประมาณยี่สิบเอ็ดที่แบบติดต่อไม่ได้ค่ะ
ทีนี้ครอบครัวบอกเลยนะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจริง
วันอาทิตย์เพิ่งรู้ว่าติดโควิดแล้วมันมีอาการเล็กน้อยด้วย
อย่างหนึ่งลูกชายฉีดวัคซีนมาสามเข็มนะ
ก็คือฉีดเมื่อเดือนมกราคมก็ห่างมาประมาณแบบสิบ สิบ สิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะคะ
ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรชอบออกกำลังกายชอบเตะฟุตบอล
แล้วถามว่ามีสูบบุหรี่ไหมก็มีบ้าง
แล้วถามว่าการผ่าตัดลูกเคยผ่าเคยรักษาอะไรบ้าง
เคยผ่าตัดไส้ติ่งแล้วตอนนี้กำลังรอผ่านิ้วในถุงน้ำดี

ไม่ใช่เหตุนี้เหตุเดียวนะยังมีอีกเหตุหนึ่งด้วยนะคะ
คือเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าอีกคนนึงนะ

เนี่ยอายุมากแล้วแปดสิบสามปี

ก็เสียชีวิตในบ้านแขวงและเขตประเวท
ลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าพ่อเธอเนี่ยป่วยเป็นโรคชรา
ความดันสูงไขมันในเลือดแล้วก็ต่อมลูกหมาก
จริงแล้วพ่อเธอเคยฉีดวัคซีนมาสองเข็ม
แต่พ่อเธอไม่สูบบุหรี่นะไม่ดื่มเหล้าด้วย

เมื่อสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ก็เลยแยกพักรักษาตัวชั้นสองของบ้าน
กินแยกกันห้องน้ำก็ใช้แยกกัน

ก็คือตัวลูกเนี่ยติดเจ็ดวันถูกไหมแล้วก็หาย

ระหว่างที่ลูกสาวป่วยอยู่พ่อพ่อป่วย

อ้าวพอตรวจดูมีเนื้องอกในสมอง
แล้วก็นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
พอวันที่สิบหกเนี่ยค่ะก็กลับมาอยู่บ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยอาการของคุณพ่อเริ่มหายใจลำบากแล้ว
หายใจแรงไม่ได้มีไข้นะไม่ได้ไอด้วย
แล้วหลังจากนั้นพ่อมาเสียชีวิตช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ไม่รู้สาเหตุด้วยนะคะว่ามาจากอะไร
ปรากฏว่าโอ้โหตรวจขึ้นสองขีด
เอาลองตรวจอีกทีนึงก็ขึ้นสองขีด
ตรวจอยู่สามครั้งขึ้นสองขีดหมดเลย
ทีนี้ลูกสาวยังแปลกใจอยู่เลยว่าเอ๊ะพ่อติดมาจากไหน
อันเนี่ยมายื่นให้ดูติดโควิด
ทั้งสามครั้งของการตรวจเลยค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าติดมาจากไหน
แล้วตัวลูกสาวเองก็บอกว่าตัวลูกพอรู้ว่าก็แยกกักตัวทันที
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บางทีคุณผู้ชมเอาจริงนะ
พอถึงตอนนี้ไม่ได้ไปหาหรอกว่าฉันติดมาจากไหน
เพราะว่าโอกาสในการติดมันก็เกิดได้ง่ายขึ้น
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเราก็ยังคงต้อง
คำว่าอะไรนะกาดอย่าตก

จะต้องดูแลตัวเองล้างมือบ่อยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
แล้วก็คุณหมอยังด่าหน้า
ด่าหน้ากันออกมาว่าเราควรจะไปถึงเข็มสามหรือเข็มสี่
สำหรับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับ

มันจะทำให้หนักเป็นเบาได้นะฮะ
แต่เข็มอื่นนะคุณผู้ชมต้องลองตรวจสอบดูข้อมูล

คือใครจะไปฉีดรู้สึกที่กระทรวงสาธารณสุขช่วงนี้ค่ะ

เพราะว่าพอรายงานข่าวไปก็เออใช่รอบตัวคนติดเยอะขึ้นเนอะ